แต่อาจจะติดกว่าน้อยกว่าแน็กนิดนึงนะ

กับแฟนสาวดีไซเนอร์นัทนิชานะคะ

ดูท่าจะไปได้ดีเพราะคนนี้เนี่ย
มองไปถึงการสร้างครอบครัวกันเลยทีเดียว

ส่วนที่มีคนแอบถ่ายภาพสวีทสวีทแบบใกล้ชิดที่สนามบิน

เพราะว่าความสัมพันธ์มันชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ว่าจริง ๆ เราไม่ได้ เป็น คนที่น่า เกลียดไป

อย่างที่ว่าคือเราก็ใช้ชีวิตปกติ
ถามว่าถึงตัวกันไหมก็ถึงตัวปกติ
เหมือนคู่ทั่วไปฮะไม่ได้ไม่ได้แบบ
เฮ้ยเธอเราอยู่ในที่สาธารณะแบบ
เดินห่างฉันหน่อยเดี๋ยวคนรู้อะไรอย่างนี้คือเรา
เราก็อุ่นใจของเราที่
ที่เราเจอคนที่เรา รู้สึกว่าเรามอง ไปข้างหน้าด้วยได้
เพราะว่าอาจเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตผมมาก่อน

ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เฮ้ยแบบนี้ก็น่าจะมีลุ้นนะ เพราะปกติเนี่ยอ นันดาเขาจะตอบแบบแบ่งรับ แบ่งสู้ แต่ครั้งนี้ความรักครั้งนี้ต้องบอกว่ามีลุ้นเหมือน กัน ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ แต่เขาคบใครจริงจังเสมอ นะคะ